อยู่ที่อังกฤษค่ะไปที่กรุงลอนดอน
ไปดูกันหน่อยเพราะว่าก็มีกระแสออกมาเยอะเหลือเกินนะคะ
กรณีที่อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณเนี่ย
ใช่ค่ะฉลองวันเกิดให้กับนางสาวยิ่งลักษณ

คือสองพี่น้องเนี่ยเพิ่งได้ฉลองวันเกิด

คิดฮอดบ้านแหงเศร้าหรือแรงมองนาฬิกา
หลายปีที่จากบ้านมา
ใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย แค่นี้นะ แล้ว

เขียวทั้งอีสาน โอเคครับคุณครับ
อร่อยอร่อย กินข้าวกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ชายค่ะ นี่ค่ะ

คือเนี่ยค่ะที่วงแดงไว้ไม่อา

ไม่พอใจ อืมนะฮะแล้ว

โอ้โห เสริมกันเต็มไป

พรรคเพื่อไทย ก็ ครับ